อีกหนึ่งเรื่องที่ว่ากันหน่อยนะครับก็คือการตัดหน้ากัน
เฮ้ยตัดนงตัดหน้านี่พูดถึงอุบัติเหตุเปล่า
หรือว่าเฉือนแบบว่ายังไงแบบว่าต่อคิวตัดหน้ากันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
บางคนเห็นแล้วตกใจแต่บางคนเห็นแล้วบอกมาเลยมาเลยมาตัดหน้าทีชอบชอบ
เฮ้ยขอดูอีกที แล้วเดี๋ยวปล่อยเสียงด้วยขออีกทีขออีกที
เอาตอนแรกเลยนะแล้วปล่อยเสียงด้วยเดี๋ยวจะเงียบแล้วก็จะฟัง อะมามา เปิดใหม่
ที่บ้านที่ฉันเรียกกรี๊ดแตกอะ
บางคนชอบบางคนไม่ชอบ
เอาจริงนะ คนที่ร้องกรี๊ดเนี่ยคุณอยู่ในรถยนต์นะ ทำไม
แต่มอไซค์เนี่ยเขายังไม่ร้องเขายังไม่ไหวติง
เขายังไม่สั่นเขานิ่งมาก

คือเขาเชื่อไงบางคนถ้าเจอกับตัวเงินตัวทอง
แบบนี้บางทีจะมาให้โชค

เป็นเรื่องของความเชื่อแต่ว่าให้เรียกเขาว่าตัวเงินตัวทอง
แต่บางคนตกใจอุทานเฮ้ยตัวอะไรอย่างนี้
ตกใจแล้วตัดหน้าขนาดนั้นน่ะ เฮ้ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอะไรนะ ตัวเงินตัว ทอง ตัวเงินตัวทองเรียกชื่อดีๆเราก็จะมั่งมีมงคล แต่หายใจความหายใจก่อน